ไปดูเรื่องของพลอยแถมผีอะจำได้ไหม โคตรพลอย ดับฝันเรียบ จำได้จำได้ ค่ะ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

วัตกรรมและกิจการเพื่อสังคม ยังเป็นมอเกษตรเหมือนเดิม ค่ะ